คุณผู้ชมไปดูคลิปแอบถ่ายกันบ้างดีกว่าค่ะ
พระอาจารย์ลงโทษลูกศิษย์ด้วยการใช้ไม้เรียวฟาดลงไป
ตีลงไปแรงมากจนไม้เรียวหักนะคะ
แล้วมีเนรเนี่ยเขาแอบถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้
ไม่กล้านำไปบอกใคร ไม่กล้านำไปบอกผู้ใหญ่อืม
ก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลไปดูเหตุการณ์ค่ะ
โหจะตีอะไรกันขนาดนั้นน่ะ

โอ้โห ครูผู้สอนซึ่งเป็นพระอาจารย์อะ
ลงโทษด้วยการใช้ไม้เรียวเขี้ยนลูกศิษย์อย่างสุดแรง
คือเคี่ยนแบบนี้คุณผู้ชมจนไม้หักเลยค่ะ
สาเหตุที่ไม่กล้าไปบอกผู้ใหญ่เพราะว่ากลัวนะคะ
แล้วก็โชว์รอยแผลที่เกิดจากการเคี่ยนตีด้วย
ผู้สื่อข่าวเนี่ยเป็นรอยแผลนะคะ
เนี่ยเป็นริ้วเลยนะคะจากไม้เรียวนะคะ

ใช่ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ เพราะว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงๆ
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
เนื่องจากสามเณรบางรูปไม่ส่งงาน
ซึ่งครูสั่งให้ทำการบ้านตั้งแต่ช่วงปิดช่วงเปิดเทอมนะคะ
แล้วก็ไม่มีการจ่ายค่าปรับด้วยก็เลยถูกเขี้ยน
คงจะมีการตกลงกันไว้นะคะก็เลยถูกเขี้ยนถูกลงโทษ
ทีนี้ก็ลงพื้นที่ไปอีกจุดหนึ่งไปโรงเรียนปริยติธรรม
ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนะคะ
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาซึ่งเป็นวัดที่เกิดเหตุค่ะ
ไปพบพระครูสิริรัตนโสพิษดรประธานกลุ่มโรงเรียน
พระปริยติธรรมจังหวัดลำปางค่ะเปิดเผยเรื่องราวว่า
คลิปที่ปรากฏออกมาเนี่ยก็มีการเร่งดำเนินการสอบสวน
แล้วก็แก้ไขอย่างทันท่วงทีโดยได้ให้อาจารย์ที่ปรึกษา
และหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมนักเรียนและผู้อำนวยการ
ดำเนินการสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
และประสานผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ

แล้วก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เณรรูปนี้ไม่ได้ทำกิจกรรมที่ครูบาอาจารย์สอนแต่ให้ทำกิจ
ทั้งหลาย และเณรก็ยอมรับที่จะถูกทำโทษ แต่โดยไม่ได้คิดว่าพระอาจารย์นั้นท่านอาจจะ แบบว่าแบบนักเรียนท้าทายลักษณะนี้ ต่างคนต่างได้ ไฟเข้าหากันแต่ก็เป็นที่มาได้นำมาพูดคุยแล้ว
ก็เป็นที่เข้าใจทั้งสองฝ่ายขอเจริญพร
จากที่ฟังพระท่านชี้แจงเหมือนกับว่า
เนรที่โดนทำโทษเนี่ยเหมือนแบบ
ไปไฟล์คือไปกวนไปท้าทายหรือเปล่า
อะไรซึ่งเราเห็นแค่คลิปบางส่วนบางตอนอะเนาะ
แต่ว่าภาพที่ปรากฏก็รุนแรงค่อนข้างที่
อย่างที่บอกแหละภาพที่ออกไปเนี่ยจะเป็นภาพที่รุนแรง
แต่ก็ได้มีการพูดคุยกับทางพระอาจารย์ผู้สอนแล้ว

เพราะว่าครูคาราวาสจะเป็นจ้างสอนพิเศษ

ส่วนครูที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยก็ต้องอยู่ประจำ
ก็มีการย้ำเตือนว่าขอให้เข้าใจในตัวเด็กมากขึ้น
ปกติแล้วทางโรงเรียนก็มีวิธีการลงโทษเด็กนะคะ
หากทำผิดคือการ พักทันไว้และก็ทันบน
สุดท้ายคือการเรียกผู้ปกครองมารับทราบ
ซึ่งเมื่อผู้ปกครองมาแล้วก็จะให้เลือกนะคะว่าจะให้เนรออก
หรือว่าหากให้เรียนต่อก็ต้องยอมรับการลงโทษ
ตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ

ใช่ค่ะ